คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะมีคนร้ายไปขโมยแม่วัวอายุหกปี
คือคนที่เลี้ยงวัวเขาก็ผูกเอาไว้กลางทุ่งนาข้างบ้านนะคะ
น้ำตาเลยค่ะบอกว่าตำรวจช่วยจับตัวคนร้ายมาให้ได้

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกวัวร้องหาแม่ทั้งวัน
แล้วก็ตัวเจ้าของก็ผูกพันกับบัวมากนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ของอบตตานีบริเวณสี่แยกบ้านสว่างพัฒนา

ตอนเดียวสีเข้มไม่เห็นหมายเลขทะเบียนนะคะ
ด้านหลังมีกรงเหล็กกำลังขับหลบหนี

วัวตัวนี้เป็นของนายสำริทหมื่นเลื้อยอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
คือคุณสำริทเนี่ยเขาผูกเอาไว้กลางทุ่งนา
ข้างหมู่บ้านเจ้าคุณแปดวันก่อน
คุณสมฤทธิ์เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่ามีวัวสี่ตัว
วันเกิดเหตุเนี่ยนำวัวไปผูกไว้ที่ต่อไม้กลางทุ่งนา
หลบสายตาคนเพราะว่ากระท่อมอยู่ติดถนน
พอตอนเช้าไปดูแม่วัวหายไปตัวหนึ่งผูกไว้ตรงนี้ค่ะ

แต่เหลือรอยเท้าคนร้ายไว้ให้ดูต่างหน้านะ
คุณสำริทบอกว่าเสียใจมาก
ผูกพันกับวัวมากเลี้ยงเอาไว้เนี่ยไม่ได้คิดจะขายนะ
แล้วก็ที่น่าสงสารก็คือลูกวัวหกเดือนกว่า

ก่อนหน้านี้ก็มีควายของชาวบ้านตำบลตานีและตำบลใกล้เคียง
หายไปหลายตัวก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ
พันตำรวจเอกโชตระกูลผู้กำกับการตำรวจภูธรโชคนาสาม
ก็บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพรถของคนร้ายเอาไว้ได้
ถ้าใครเห็นแจ้งตำรวจได้เลย
หมายเลขนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง สี่ สอง นะคะ
ให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งถ้าใครเจอนะคะ
โทรไปแจ้งเบาะแสที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ
แล้วก็ยังเตือนประชาชนด้วยนะคะ
ให้ระมัดระวังทั้งเรื่องเครื่องมือการเกษตร
หรือว่าวัวควายที่อาจหายไปได้
ก็อยากที่จะให้ช่วยกันสอดส่องดูแลทรัพย์สิน

โดยเฉพาะเวลากลางค่ำกลางคืนแบบนี้นี่แหละค่ะ

จะได้ป้องกันการก่อเหตุของคนร้ายอีกทางหนึ่งค่ะ